คุณผู้ชมครับเรามาดูนี่นาทีในการที่คุณหมอเนี่ย
ทำหน้าที่ที่ค่อนข้างจะยากลำบาก นะฮะ
ทำหน้าที่ยากลำบากนะครับเพราะว่าคุณหมอต้องทำคลอดให้กับคุณแม่ท่านหนึ่ง
ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และคลอดบุตร ค่ะ
คุณหมอบอกแบบนี้นี่คือบันทึกไว้เตือนความทรงจำ
วันที่หกเดือนหนึ่งปีหกสี่คือเมื่อวานนี้นะครับ
สุขสรรค์วันเกิดน้องโควิด หมอทำคลอดให้แต่ถ้าทำให้ไม่ดี
อาจจะมีคนติดเชื้อโควิดสามสิบชีวิต
นั่นหมายถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการทำคลอด
ให้กับคุณแม่ที่ติดโควิดและกำลังจะคลอดลูกน้อยเนี่ยนะฮะ
คุณหมอประจำโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ
ได้โพสต์เฟซบุ๊กโอ้โหข้อความยาวมากเลยนะคุณนะ
เล่าเรื่องราวการทำคลอดคุณแม่ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งติดเชื้อจากพ่อที่ทำงานตลาดทะเลไทยนะครับ
ซึ่งการทำหน้าที่ของคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่
ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากในการทำคลอด
แล้วคุณหมอก็พาดหัวตั้งแต่ต้นบอกว่าบันทึกไว้
เตือนความทรงจำสุขสรรค์วันเกิดนะน้องโควิด
ชื่อนี้หมอหมอตั้งให้เองนะ

ใช่ค่ะคือเรื่องนี้นะครับ
คุณแม่ทั้งหมอทุกคนก็เครียดนะครับ
ในการป้องกันโควิดก็ลำบากแล้ว
นี่ต้องเตรียมรับแม่ที่จะคลอดได้ตลอดเวลาด้วยนะครับ
สำหรับการเตรียมการถือว่าน้อยมากนะครับ

สำหรับโรงพยาบาลอำเภอเล็กในพื้นที่สีแดงเข้ม
ปัญหาเริ่มจากเด็กตัวเล็กไม่ครบกำหนดคลอด

พ่วงมาด้วยโควิดที่ใครก็กลัวไม่อยากเป็น

วันที่ สามสิบเอ็ด มกรา สามสิบเอ็ด ธันวาคม วันส่งท้ายปีพอดี

แต่ว่าเด็กในท้องเนี่ยคุณเขาประเมินแล้วเด็กยังตัวเล็ก
ก็เลยเป็นห่วงด้วยเรื่องของชีวิตของเด็กนะครับ
คุณหมอพยายามยื้อให้อายุคันได้ถึงสามสิบแปดสัปดาห์
ใช่เพราะว่า สามสิบแปด สัปดาห์เนี่ยคือจะเรียกว่าครบเทอม
แล้วเด็กเนี่ยอวัยวะก็จะสมบูรณ์พร้อมที่จะออกสู่โลกภายนอกแล้วล่ะ
ใช่นะครับถ้าไม่ยื้อไว้เนี่ยเด็กอาจจะเกิดมาก่อน

ก็ยอมรับเลยว่าเป็นการทำหน้าที่ของคุณหมอในวันสิ้นปี
ลุ้นตลอดเวลาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
คุณแม่ท่านนี้มาเข้าโรงพยาบาลนะครับ

ไปแต่ละวันทำไมมันนานจัง
ประชุมหาข้อสรุปว่าจะวางแนวทางในการรักษาทั้งแม่และลูกอย่างไร
รวมทั้งแนวทางในการป้องกันเจ้าหน้าที่ทุกคน
ให้มีความเสี่ยงต่อโควิดสิบเก้าน้อยที่สุดนะครับ
หลังจากปรึกษากันเสร็จสรุปได้วันผ่าตัดคลอดและเตรียมการใหญ่
เตรียมทีมเตรียมห้องเตรียมอุปกรณ์
เจ้าหน้าที่ได้ทำการฝึกซ้อมใหญ่ก่อนการผ่าตัดจริงหนึ่งวัน
ทีมงานต้องไม่มีข้อผิดพลาดใดเกิดขึ้น
ซึ่งถ้ามีข้อผิดพลาดนิดเดียวอันนี้ประโยคนี้นะ
หมายถึงเจ้าหน้าที่เกือบ สามสิบ ชีวิตมีโอกาสติดเชื้อโควิด สิบเก้า
และคนทำงานคงหายไปหลายคนในช่วงวิกฤตแบบนี้ขาดใครไม่ได้เลย ค่ะ
คุณหมอเขาเตรียมการแบบหนักหน่วงเลยนะ
สุดท้ายการทำคลอดผ่านไปด้วยดีครับ
คุณหมอได้ตั้งชื่อให้เด็กที่คลอดออกมาว่าน้องโควิดา
ชื่อนี้หมอหมอตั้งให้เองนะสุขสรรค์วันเกิดนะน้องโควิดา
และที่คุณหมอนำเรื่องราวนี้มาโพสต์เพราะอยากให้ทุกท่านเลยช่วยกันระวังตัวเอง
ถ้าเสี่ยงมาอย่าปกปิดให้บอกเจ้าหน้าที่ให้หมด
ให้คิดว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนก็มีครอบครัวมีพ่อมีแม่มีลูกมีเมีย
ที่เขาต้องดูแลเขาเสียสละหลายสิ่งเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน
ดังนั้นนะครับอย่าปกปิดข้อมูลอะไรเลยนะฮะ
ก็เป็นเรื่องราวที่โอ้โหเราอ่านตามไปเราก็รู้สึกลุ้นตามคุณหมอไปด้วยเหมือนกัน
ทั้งชีวิตแม่และลูกแล้วก็ชีวิตของคุณหมอในการห่างไกลโควิดสิบเก้าด้วยนะฮะ
คือช่วงนี้สำหรับแม่ที่แบบจะคลอดคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นโรงพยาบาลรัฐ
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาจะไม่รับแม่ที่แสดงความประสงค์ว่าจะผ่าคลอด
เพราะว่าส่วนหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องแบ่งกำลังไปดูแลผู้ป่วยโควิดด้วย
ทีนี้จะผ่าคลอดให้ก็ต่อเมื่อเป็นเคสฉุกเฉินจริง
เราก็ต้องเข้าใจความเสี่ยงของบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับ ใช่ค่ะ